และเช่นเคยครับคุณผู้ชมเช้าวันนี้นอกจากเราจะไปติดตาม
ภาพรวมและกลยุทธ์การลงทุนการวางแผนบริหารจัดการเงินของเราแล้ว
ที่จะมาหลอกให้เราทำธุรกรรมทางการเงินหลังนี้
ข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ดังนั้นเช้าวันนี้เรามาฟังคำแนะนำและวิธีการป้องกัน
ติดตามพร้อมกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

เชิญครับ คิงแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็ครอบครัวบัวหลวง Econ Index นะครับ

แหมยังได้รับแรงกดดันนะพี่ปิ๊กจากหุ้นกลุ่มพลังงาน
โอ้ก็เพราะว่าราคาน้ำมันเองเนี่ยถ้าเราดูกันดีๆ
เดือนที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบนะที่เวสเท็กซัสเนี่ยนะครับ
ก็ลงมาเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ เออเดือนเดียวนี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์

อ่า ก็คาดหวังว่าเดี๋ยวจะได้ใช้น้ำมันถูกแล้ว
ก็เดี๋ยวไปปั๊มเดี๋ยวก็จะได้ลดราคาลงมา
นะครับ แต่ก็จะเป็นโชคร้ายหน่อยสำหรับคนที่ลงหุ้นน้ำมัน

อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับเราเห็นว่าตลาดหุ้นไทย
ปิดลบมาประมาณสัก หนึ่งจุดหก จุดนะครับ
แต่ถ้าเกิดไปดูอันดับการซื้อขายหุ้นเนี่ย
จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มพลังงานนำโดยปตทนะฮะ

เออโหก็เป็นธรรมดานะครับ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมัน
ถ้าราคาน้ำมันลงมาเนี่ยก็อาจจะถูกเทขายลงมาได้นะครับ

เมื่อคืนยังลงอีก สองเปอร์เซ็นต์

ก็ต้องเรียนว่าด้วยฝั่งอเมริกานะ
เขามีการขุดการปั๊ม

แล้วก็ปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยเนี่ย

ปริมาณการผลิตของสหรัฐเนี่ย ครับ

แล้วก็ถ้าเกิดเราลองสังเกตดีๆเนี่ย

แล้วจะมีข่าวปัญหาความไม่เข้าใจกัน

ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันเหมือนกัน ใช่

ราคาน้ำมันมักจะปรับตัวได้ดี

อ่าอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าโอ้โหเรื่อง ครับ
เป็นเรื่องของพื้นฐานและราคาน้ำมัน
คือปริมาณน้ำมันที่จะเข้าสู่ตลาดมันเริ่มมีมากขึ้น

ลดอยู่ฝั่งเดียวแต่อเมริกา อเมริกาปั๊มเพิ่ม
สบายแต่เพิ่มลด ไปเถอะ ไอ จะเพิ่มเอง เออเอายูลดไปเดี๋ยว ให้ ให้คนมาซื้อที่เราอ่า
มันมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตใช่ไหมพี่ปิ๊ก
ปริมาณการผลิตน้ำมันของอเมริกาเนี่ย

ซาอุซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ผม
ตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยอีกไม่กี่ปีน่าจะไล่แล้ว
วันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นประเด็นที่ก็กดดันนะครับ

อึดอัดอยู่เพราะว่าโอ้โหเมื่อคืนลงแรงนะสองเปอร์เซ็นต์กว่า

เมื่อวานนี้ก็จะมีเรื่องของตลาดหุ้นจีน

ก็คือเป็นดัชนีที่เขาเอาไว้วัดผลงานนะ
ของกองทุนต่างๆที่ลงแบบเฮ้ยหุ้นตลาดเกิดใหม่เนี่ย
ซึ่งก็จะมีทั้งอเมริกาใต้นะฮะ แอฟริกา เอเชีย รวมทั้งไทยนะ อืม ครับ

คือพูดง่ายว่าคนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยต้องเอามาเทียบกับดัชนีนี้ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดมีการเพิ่มหุ้นจีนมาแน่นอนว่านักลงทุนทั้งสถาบันทั้งรายย่อย
อาจจะต้องมีการปรับพอร์ต เพิ่มน้ำหนักนะ
จะต้องลดทางหุ้นทางฝั่งบ้านเราไปเพิ่มในจีน
นี่ไงก็เลย หุ้นจีนก็เลยดูดีครับ
แต่เพื่อนบ้านนี่รู้สึกจะดูซบๆหน่อย นะฮะ
ทีนี้ก็กลับมาที่เรื่องหัวข้อวันนี้ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าแหมห่างหายไปนานครับ
โอ้โหนี่เราได้ยินมาเป็นหลายสิบปีนะ

พอโดนจับไปก็เงียบไปทีนึง

ยังไม่ตายนะ ครับ ยังไม่ตายฮะ

โอ้โหแล้วโดนแก๊งพวกนี้หลอกเนี่ยนะครับ ครับ

โดยมุกที่เขาใช้ส่วนใหญ่นี่เป็นอะไรมั่ง
อันดับแรกส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกรรม

อันดับแรกที่เจอกันก็คือเรื่องของ
บัญชีธนาคารกำลังถูกอายัดอยู่

ตกใจนะบัญชีโดนอายัด โอ้โหเดี๋ยว

เดือนเข้ามาพรุ่งนี้มาลืนนี้เบิกไม่ได้

โดนอายัด แล้ว นะฮะแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยมัน ถูก อายัดแล้วเออ

หนี้เขาอยู่ ต้องรีบชำระ โอ้โห

บางคนนี่ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สูงอายุหน่อยนะฮะ
บางคนนี่ถึงถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สูงอายุหน่อย

นะฮะ บอกโอ้โหมีการเคลื่อนไหวบัญชีผิดปกติ
โอ้โหอันนี้นะถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรเนี่ย

โอ้โหอันนี้คนพอได้ยินแล้วเนี่ยกลัวนะดิ
ฉันจะติดคุกติดตารางหรือเปล่า
ช่วงก่อนข่าวเรื่องฟอกเงินยังมาแรงอยู่นะ ใครชนะจ๊ะ ก็มีข่าวว่านั้นคนได้ยินปุ๊บเนี่ย ตกใจนะฮะ แล้วก็ ทาง คนร้ายเนี่ยเขา ใช่ ฮะนะ ครับ ตกใจ อ่า

จริงๆแล้วการตรวจสอบเนี่ยนะฮะมันไม่จำเป็นต้องโอนนะ

ถ้าทางตำรวจจะตรวจจริง
ทางภาครัฐนี่เขาเข้ามาตรวจ เข้ามาตรวจได้เลย

ใช่เขาบอกว่าการโทรใช้โทรจากระบบอินเตอร์เน็ตนะ
ซึ่งสามารถเมคตัวเลขว่าโทรจากเบอร์ไหนได้
แล้วเวลาผู้ประสบเหตุไปเอาเบอร์ไปเช็คซิว่าเป็นเบอร์ตำรวจจริงไหม

เป็นสพอที่ นู่นนี่มั่นนะโอ้โ ห

อันนี้ก็จะทำให้ท่านเนี่ยเสียรู้นะ
รู้นะฮะ ถัดมาเมื่อกี้เนี่ยจะเล่นกับความกลัวของคนนะฮะ นะครับ ใช่ครับ

อย่างเช่นว่ามีเงินภาษีเข้ามาในบัญชี

จะได้เงินนะเพิ่งเครดิตภาษีมา ใช่ครับ
ต้องทำการส่งเงินไปคอนเฟิร์มก่อน

ไม่ได้รับจริง ๆเสร็จนั่นก็เสร็จอีกเหมือนกัน
มีทั้งเรื่องของถูกรางวัลจากเกมโชว์จากโครงการต่าง

โอ้ตอนนี้จะโอนไปให้บัญชีท่านแล้วแต่ ยังโอนไม่ได้ฮะติดเรื่องภาษี อ่า

แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่ามีพัสดุมาส่งจากต่างประเทศ

ตอนนี้ติดอยู่ที่กรมศูนยากร ต้องชำระภาษีอีกเหมือนกัน
เหมือนกันนะฮะโอ้โหคนก็พอไม่รู้อะไรปุ๊บเนี่ย โอน
โอนไปเลย นะซึ่งก็เสร็จอีกงาน

อันนี้เราเตรียมมาให้ครับ อันดับแรกครับ วางสายฮะ

วางสายเลยแต่ยังวางสติต้องตั้งสติก่อนนะฮะ

ถ้าเกิดว่ามันเป็นเบอร์เบอร์ของตำรวจหรือเบอร์อะไรโทรเข้ามาเนี่ยโทรกลับไปเลย
กลับไปเลย ของ จริงละเออ ใช่ไหม ทีนี้มันจะไปหาโรงพัก จริงๆละนะครับ อันถัดมาคือคิดทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนว่ามันเป็นไปได้ไหมว่า
ที่มันบอกว่าบัญชีเราไปเกี่ยวกับเรื่อง ต้องโอนเงินไปให้เขาตรวจสอบเนี่ย ค้ายงค้ายา
เราต้องคิดว่าจริงถ้าเขาจะตรวจสอบภาครัฐมันสอบง่ายแป๊บเดียวไม่ต้องโอนเงินไป
ใช่ครับ นะครับไปจนถึงเรื่องของถ้าเขาไปขอข้อมูลอย่างเช่นวันเดือนปีเกิดที่อยู่
ก็ อย่าไปให้เขานะ นะครับเลขที่บัตรประชาชนอย่าไปให้เด็ดขาดนะฮะ
ปกติเวลาไปกดตู้เราก็จะมีคำเตือนแจ้งมาอยู่แล้ว
ถ้ามีแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงต้องดูกันดีๆนะอะไร
หลงทำตาม นะครับและอันสุดท้ายนะครับ ใช่ครับ
ก็ข้อมูลสถาบันการเงินต่างที่ทางคนร้ายเขาแอบอ้างเลย
ก็ต้องลองไปตรวจสอบดูว่าองค์กรตรงนี้เนี่ยมีตัวตนจริงไหม
ใช่ถ้าบอกว่าโทรมาจากสถานีตำรวจก็ต้องโทรไปที่สถานีตำรวจจริง
ไปเช็คเลย ว่ามีการตรวจสอบตัวเราเองจริงหรือเปล่า ไปเช็คเลยนะครับ

อันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับที่ฝากไว้เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเตือนภัยกันนะฮะ

นะครับช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม

สำหรับข้อมูลการลงทุนรวมทั้งคำแนะนำในการป้องกันไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพ